คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักแสดงสาวคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับตินาสุพนาศถ้าหลายคนยังจำกันได้

เพิ่งจะสูญเสียคุณพ่อคุณแม่จากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านนะคะ
ล่าสุดเธอออกมาเปิดใจครั้งแรกกับสื่อมวลชนแล้วนะคะ
โดยเธอเผยทั้งน้ำตานะคะว่าแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมาพักใหญ่แล้ว
แต่เธอก็ยังคิดถึงท่านทั้งสองเสมออย่างไรก็ตามค่ะ
ทั้งตัวเธอแล้วก็พี่ทุกคนก็ต้องเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็ง
และเชื่อว่าทุกวันเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเธอได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีให้กับคุณพ่อคุณแม่อย่างดีที่สุดแล้วค่ะ
ก็ดีขึ้นกว่าตอนแรกเยอะมากเลยค่ะ
เราก็คิดซะว่าแบบว่าคือ
อย่างน้อยยังไงท่านก็ยังอยู่กับเราอะค่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าถึงแม้ตัวจะจากไปแล้วแต่ยังไง
คือร่างกายพ่อแม่เขาก็ให้เรามาอย่างน้อย

เพราะว่าคือเราก็ต้อง ใช้ชีวิตต่อไป
ก็ทำตัวทำงานปกติเหมือนเดิมค่ะ
ติน่าก็เป็นคนเล็กสุดเพิ่งจะยี่สิบห้าเองอะไรอย่างนี้ค่ะก็
เขาก็อยากให้เรามีการงานที่มั่นคงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยพี่ชัยก็วางแผนว่าเฮ้ยเราน่าจะมาเปิดอะไรกันสักอย่างหนึ่งไหม
ที่แบบเป็นธุรกิจของครอบครัวค่ะ
จริงทำบุญครบสี่สิบเก้าวันไปแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวร้อยวันประมาณวันที่สองมกราค่ะ

ส่วนบ้านที่จังหวัดราชบุรีที่เสียหายนะคะ
ตินาเผยว่ากำลังซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุง
ให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมโดยเร็วที่สุด
และแม้จะมีของสำคัญหลายอย่างศูนย์หายไป
รวมถึงพระเครื่องที่ติดตัวคุณพ่อ

แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เอาไปเห็นใจเธอแล้วก็ครอบครัว

โอ้โหเดี๋ยวนะเธอเพิ่งจะสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไป

คือมันก็พูดยากคุณเพราะว่าในตอนที่
หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้มีการเก็บข้าวเก็บของ

กล่องในอะไรเขาก็ไม่ได้เช็คไงคุณ

ก็อาจจะเป็นของที่เขาเอาไปทิ้งอาจจะไม่ได้มีใครเอาไป

สมมุตินะคะว่ามีคนเอาไปจริงเธอก็บอกเอาไปคืนเธอเถอะ

คือมันมีในเน็ตไงมีประกาศขายคุณ

มีคนไปเอามาในกองขยะนั่นแหละว่ากันง่าย

อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าเธอจะได้ของคืนหรือเปล่าเนาะสงสาร
ใครรู้ตัวว่าเอาไปเอามาคืนเถอะค่ะ สงสารใจเขาใจเรา